คุณผู้ชมครับไปต่อที่ร้อยเอ็ดนะครับมีน้องผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์
พอไฟเขียวปุ๊บเขาก็เร่งเครื่องออกไปรถกระบาดคันหนึ่งมาจากไหนก็ไม่ทราบ
ฝ่าไฟแดงไปชนร่างของน้องกระเด็นไปตกอยู่ท้ายกระบะ
จอดลงมาปุ๊บไอ้คนขับกระบะเดินมาหยิบขวดเหล้าขาวกินอย่างสบายอกสบายใจ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน้องคนนี้บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
คุณผู้ชมดูภาพนี้นะครับนี่ฮะอันนี้คือสี่แยกไฟแดงมาแล้วครับ
มาแล้วครับตู้มนี่ฮะ ตัวน้องลอยไปตกอยู่กระบะของเขาเลย
ตำรวจก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเอาขออภัยเกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะคุณผู้ชม
เป็นวินาทีที่รถไปชนรถไปชนนะฮะแต่ว่ามันมีรถตู้สีขาวเห็นไหมเขาจอดอยู่แบบนี้
จอดติดไฟแดงกันอยู่จังหวะนั้นเนี่ยแล้วจะมีรถจักรยานยนต์เนี่ยเขามาจากฝั่งนั้น
ซึ่งไฟเขียวพอดีแล้วจริงแล้วเนี่ยฝั่งที่กระบะมามันคือไฟแดง
แต่ฝ่าไฟแดงมาด้วยความเร็วไม่ชะลอไม่เบรกใดทั้งสิ้นรถตู้เขาจอดแล้ว
มาครับคันแรกเลยครับเพราะไฟเขียวพอดีรถกระบะมาชนครับร่างของคนขี่
ตกอยู่ท้ายกระบะที่ชนนั่นแหละครับ

สายร้อยเอ็ดวาปีปฐุมนะฮะที่ร้อยเอ็ดนะฮะ
เป็นกระบะอีซูซูสีฟ้ารุ่นเก่าแล้ว
ทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งกาลสิน
สภาพไม่มีกระจกมองข้าง

ฝากระโปรงก็หลุดไปแล้วจากการชน
รถก็มีรอยเต็มไปหมดยางแตกสองข้าง

เพราะว่านำตัวคนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้ว
คนขับชื่อว่านายกรดันัยคุณศรีอายุสามสิบสองปี
นี่เอ อกระดก ขวดเหล้าขาวโชว์ซะเลย นี่ โอ้โ ฮ

นี่ไงนี่เหตุผลที่คุณไม่มีสตินะ
ไม่ต้องถามว่าไปทำอะไรมาเนี่ย
ยังเดินดื่มขวดเหล้าขาวไม่ได้สนอกสนใจอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย

สาเหตุของการที่เขาขับรถฝ่าไฟแดงเพราะว่าเขาเมา ค่ะ

รถของน้องโดนชนเนี่ยฮะก็เป็นมอเตอร์ไซค์คาวาซากิ
แล้วก็มีสมุดหนังสือของน้องมีผ้าพันคอตกอยู่กระจัดกระจายเต็มไปหมด
นี่หนังสือนะครับคุณผู้ชม
คนเจ็บเป็นเยาวชนน้องผู้ชายอายุสิบห้าปีเท่านั้น

พลเมืองดีก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
คนเห็นเหตุการณ์คุณรุ่งเรือง

เขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ของน้องเขาก็ขี่มาเขาไฟเขียวเขาก็ออกตัวมาถูก
แล้วอะจู่ๆกระบะคันนี้ผ่าไฟแดงมาแล้วก็ไปชนจนร่างของน้องปลิวไปไปตกนะฮะอยู่โครงหลังคาเหล็กกระบะหลังเนี่ยนะฮะแต่กระบะมันก็ไม่ยอมจอดนะเขาก็เลยขับตามไปเรื่อยๆไปจอดอยู่อีกเนี่ยสองร้อยเมตรได้พลเมืองดีช่วยกันล้อมจับกลุ่มเอาไว้ได้เขาถึงยอมจอดแล้วก็ยังไปดื่มเหล้าขาว

แน่นอนคงจะเกินแหละครับแล้วก็ไปสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เมาแล้วขับแล้วก็ขับรถชนคนอื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ